เมื่อวันก่อนนี้ฉันสไลด์ไอจีขึ้นไปของคุณแพนเค้ก
มีคุณแพนเค้กมีสารวัตรหมีมีบรรยากาศมันดูดี
แล้วก็ชุดที่แต่งไปเนี่ยสวยงามมากคุณผู้ชม
จัดเต็มขนาดนี้ฉากขอแต่งงาน
คือแฟนมโนไปแล้วว่ามันต้องมีแน่ ใช่ขอไหม
ไม่ใช่จ้ะ ยังยังเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ ยังไม่ขอเหรอ
คือแพนเค้กเขาออกอีเวนต์นะก็เล่าให้ฟังว่า
วันนั้นเนี่ยแต่งตัวสวยหล่อเลยไปงานแต่งพี่ตูนกับพี่ก้อย
แล้วคุณสารวัตรหมีเนี่ยก็ชวนไปดินเนอร์ต่อค่ะจัดใหญ่จัดเต็ม
เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปมีรถหรูมาด้วยนะจ๊ะ

เก้า ปียังไม่แต่งนะคะเดี๋ยวรอไว้สิบปี

ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะถึงจะมีข่าวดีค่ะ
แต่ว่างานนี้นะบันเทิงไทยรัฐค่ะดันเหลือไปเห็น

แหวนเพชรเนี่ยมันเม็ดโตเหลือเกิน

อันนี้มันเป็นแบบว่าของแทนใจมั่นไว้ก่อนหรือเปล่า
เป็นของครบรอบหรือเปล่าคุณ เออแหวนมั่นน่าจะต้องใหญ่กว่านี้แหละดิฉันว่า เออถ้าแหวน
แหวนแต่งคงมาสักสิบกะลัดเนาะ อืมจ้ะ

ดูนิ้วหน่อยค่ะ ไงคะ

โชว์ก่อนนิดนึงก็คือว่าไม่ใช่แหวนมั่นนะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่พี่หมีให้มาเหมือนกัน

ก็สักแป๊บนึงค่ะสักแป๊บนึง

คือเราก็เหมือนให้มันเป็นสเต็ปไปอะไรอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค
คือเมษาปีหน้าเดี๋ยวมาถามใหม่ เดี๋ยวมาถามใหม่